คุณผู้ชมคะเกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงนั้นแสนลำบากใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ไปเข้าห้องน้ำค่ะขนาดว่าเป็นที่ระโหฐานนะคะ
ยังโดนโรคจิตแอบตามมาถ่ายนะคะ
แล้วเธอบอกว่าเธอไหวตัวทันเพราะครั้งก่อนเนี่ย
เธอเคยโดนเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วไปขอดูกล้องวงจรปิด
จำหน้าคนร้ายได้พอเดินจะเข้าห้องนั้นปั๊มเดิมค่ะ
คนร้ายรายเดิมเลยค่ะเห็นแล้ว
เฮ้ย คนแบบดู เฮ้ย มี

ดูค่ะ มีคนแอบดูช่วยดูจ้ะ

วจด้วยค่ะเขาแอบดูหนูค่ะ พอแล้วพอแล้วจับ จับ จับลงแขนอย่างเดียว
เลย พอแล้ว เขาแอบดูค่ะ มอบ นอนไป พี่ พี่ พี่อปพลช่วยด้วยค่ะ มีคนแอบดูในห้องน้ำค่ะ กี่ครั้งแล้วมึงไง
นี้สองครั้งแล้วค่ะพี่ช่วยหน่อยค่ะ หนูมีใบแจ้งความค่ะ ดูกล้องกูดูกล้องวงจรปิดปั๊มอยู่
กี่ครั้งแล้วมึงอะ เดี๋ยวเรียกตำรวจมาเรียกตำรวจมา พี่พี่ช่วยจับเขาหน่อย มันแอบดูอยู่หลายครั้งแล้วไง
ไม่มีใครจับมันได้ไงอ๋อกูเจ็บนะแขนกู เห็นไหมคะ
เสียงพลเมืองดีเสียงอพปรเสียงกู้ภัยที่เขาอยู่ตรงนั้น
ที่ช่วยจับผู้ชายคนนี้โรคจิตรายนี้ตั้งคำถามคือ
กี่ครั้งแล้วมึงอะกี่ครั้งแล้วแปลว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมคะ
แล้วคุณผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งแรกเหมือนกัน
ที่โดนผู้ชายโรคจิตคนนี้แอบถ่ายแอบตามมาดูในห้องน้ำ
เพราะครั้งนี้เป็นครั้งที่สองก่อนหน้านี้เธอแจ้งความไปแล้ว
ตอนนั้นยังจับตัวไม่ได้มันลอยนวลไปค่ะ
ครั้งนี้เธอบอกว่าอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลสุดท้ายโดนรวบตัวแบบนี้นะคะ
พลเมืองดีช่วยกันจับตัวโรคจิตนะคะที่ไปแอบถ่าย
คุณผู้หญิงคนหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อนะคะเธอกำลังเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน
แล้วสุดท้ายค่ะเธอส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ให้ช่วยกันจับโจรโรคจิตรายนี้นะคะสุดท้ายจับได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้เองค่ะปักหมุดให้
คุณผู้ชมต้องรู้พิกัดกันนะคะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ถนนบางกรวยไซน้อยตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรีเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมด้วยหมดพลเมืองดีนะคะ
ช่วยกันจับกลุ่มตัวโรคจิตรายนี้ชื่อว่านายวุฒิชัยแซ่ตัน
อายุสี่สิบแปดปี จับกุมได้ขณะที่นายวุฒิชัยเนี่ย
กำลังใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายเหยื่ออยู่ในห้องน้ำเนี่ย
เนี่ยจังหวะนี้ค่ะเธอไหวตัวทันนะคะ
เธอบอกว่าเห็นแล้วแหละว่าอยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วเธอแกล้งเดินเข้ามาข้างใน

ก็เลยกลายเป็นภาพนี้ให้ได้ดูกันนะคะ
คือถ้าเกิดว่าโรคจิตรายนี้มาถ่าย
แล้วตอนที่เธอกำลังนั่งปลดทุกข์ไม่ทันระวังตัว
อาจจะไม่มีภาพนี้ได้เห็นกันนะคะ
คุณผู้ชมผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ

ก็พยายามที่จะร้องขอความช่วยเหลือนะคะ
คนร้ายเนี่ยวิ่งหลบหนีออกมาพลเมืองดี
รุมประชาธรรมก่อนที่จะไปแจ้งพนักงานสอบสวนส
บางบัวทองเพื่อรับตัวหนุ่มโรคจิตรายนี้

ผู้เสียหายค่ะเรามีโอกาสไปพูดคุยกับเธอด้วยนะคะ
เธอบอกว่าพี่นักข่าวคืออย่างนี้นะ
สักประมาณช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
หนูเนี่ยก็เคยถูกแอบถ่ายในห้องน้ำปั๊มน้ำมันแถวบางบัวทองมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
ครั้งนั้นเนี่ยก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพบางบัวทอง
แล้วไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปั๊ม
จำหน้าคนร้ายได้ครั้งนั้นนะคะ
สอบถามคนระแวกนั้นคนระแวกนั้นก็บอกโอ้เขาโดนกันบ่อย
กระทั่งกลางดึกเมื่อวานนี้ค่ะ
แวะปั๊มอีกพบเห็นคนร้ายลักษณะเหมือนคนในกล้องวงจรปิด
มาแอบดูเธอครั้งแรกเลยนะ
เอาล่ะสิ่งที่เธอทำคือ
เตรียมเปิดกล้องจากโทรศัพท์มือถือเลย
เดินเข้าห้องน้ำคือเตรียมการไว้ก่อนเลยนะคะ
แล้วให้แฟนเนี่ยเป็นคนถ่าย
แล้วหลังจากนั้นเธอก็ไปเข้าห้องน้ำสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
สิ่งที่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นจริง
เพราะผู้ชายโรคจิตรายนี้มันเดินตามเข้าไปในห้องน้ำ

ส่วนเธอเอามือถือเนี่ยถ่ายรับไว้ข้างใน
ก็กลายเป็นสองกล้องถูกไหมเป็นสองมุมให้เราได้เห็นกันนะคะ
สุดท้ายโรคจิตรายนี้เดินเข้าไปในห้องน้ำ
ก้มลงแอบถ่ายเธอจริงนะคะ
หลังจากนั้นเอาล่ะพอเห็นท่าไม่ดีแบบนี้ตะโกนเลยค่ะ
ตะโกนร้องเรียกพี่กู้ภัยที่จอดรถอยู่บริเวณดังกล่าว

จากนั้นก็เรียกโทรเรียกตำรวจให้มารับตัวคนร้ายรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
บอกแบบนี้นะคะเพราะชาวบ้านบอกว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โรคจิตรายมาก่อเหตุแบบนี้
เธอเลยอยากประกาศเสียงดังบอกว่า

หมายถึงว่าเหยื่อรายล่าสุดให้มาแจ้งความเอาผิดเพิ่มเติม
เพราะจะได้ไม่ไปก่อเหตุซ้ำอีก
ลักษณะเหตุการณ์แบบนี้เขาเรียกต่างกรรมต่างวาระ
เวลาถูกรับโทษเนี่ยนะคะก็บวกเข้าไปสิคะ
สมมุติว่าโทษสองปีทำกับเธอทำอีกคนหนึ่งสองปีก็บวกกันไปสอง
ทำกี่เคสก็บวกเข้าไปค่ะนะคะเนี่ยต่างกรรมต่างวาระเอาให้หนักค่ะ
ล่าสุดนะคะพันธุ์ตำรวจเอกศิรภพอนุสิริผู้กำกับสภบางบัวทองบอกว่า
จากการสอบปากคำนายวุฒิชัยโรคจิตรายนี้นะคะให้การยอมรับสารภาพเบื้องต้น
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา
นั่นก็คือเรื่องของการรังแก่ข่มเหงคุกคามหรือกระทำการ
ให้ผู้อื่นได้รับความอับอายหรือความเดือดร้อนรำคาญต้องระวังโทษ
ปรับไม่เกินห้าพันบาทนะคะไปขังเถอะค่ะวุฒิชัย
ถ้านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ แล้วไปเจอคนจริงเขาไงคะ
คือถ่ายคลิปไว้ได้หมดเลย ใช่ค่ะแล้วทำผิดซ้ำซากแบบนี้เนี่ยแหละ คลิปดีมาก
โดนจับนะคะดำเนินคดีกันไป